คุณผู้ชมฮะให้ดูคลิปแบบน่ารักเพลินกันหน่อย
ดีค่ะจริงมีฝากสองคลิปคุณผู้ชมสองข่าวเลย
เป็นลีลาใช้คำว่าเป็นลีลาของการขายของ
สมัยนี้เนี่ยมันต้องมีลีลานะคุณมีอะไรดีมีอะไรเด็ดเอามาโชว์กัน
แต่ว่าคลิปนี้ที่ดิฉันจะให้ดูเนี่ยเด็ดที่อายุและเด็ดที่ความเจ้ยแจ้วน่ารักขนาดไหนไปดูค่ะ ขาวส่งดำส่งเด้อแม่ค้า โดยขอเบอร์โทรบ้านส่งให้แม่ค้าเด้เซ็ตสี่สิบพันหมักไม้อบกบหนึ่ง โดยขอ
ที่สปปลาวนะคะ แล้วก็ช่วยครอบครัวเนี่ยไลฟ์ขายของน้อง
ขายอะไรบ้างอะผักอบกรอบด้วยเอาขายหน้ากากอนามัยด้วย
แล้วก็อู้ลีลานะบางจังหวะเอาจิบน้ำไปแล้วก็เต้นนี่
นี่แบบนี้แล้วคือหลายคนเห็นแล้วบอกว่าอุ๊ยอันนี้คือ
น้องเกิดมาเพื่อเป็นแม่ค้าจริงจริงค่ะขายจนคนอะ
อยากจะซื้อแล้วเวลาที่น้องแซนดี้ไลฟ์แต่ละทีนะมีทั้ง
แฟนคลับลูกค้าที่เป็นชาวสปลาวแล้วก็คนไทยเนี่ย
ชมกันเพียบเลยอย่างคลิปนี้ที่คุณแม่เอามาลงติ๊กต๊อกนี่
คือคนดูล้านสามนะล้านสามวิวเนี่ยนะคะ คนดูเยอะ
มากแล้วบอกว่าเนี่ยหาเงินเก่งตั้งแต่เด็กเลยหลายคน
เห็นภาพแบบนี้เขาบอกว่าเป็นอะไรรู้ไหมคุณเป็นพิมพ์ริพาย
เมืองลาว นี่ขายทุกอย่างแบบนี้ค่ะแล้วน้องเนี่ย โอ้โห
พูดรอเรือรอลิงชัดมากอีกอย่างหนึ่งที่คนเห็น
คือตอนที่น้องเขาก้มดูคอมเมนต์ใช่ไหมเขาชะโงกหน้ามาเขาเอา
มือปิดแบบคอเสื้อไม่ให้โป๊อะเออคนก็ชมว่าอุ้ยดู
เป็นกุลสตรีมีการเซฟตัวเองแบบดีเนี่ยนะคะ พ่อแม่
ภูมิใจแย่เลยเนอะ ใช่ค่ะแล้วคนก็ไปติดตามก็ถามว่า
จะตามน้องอะได้ที่เพจไหนยังไงคุณแม่น้องก็
ลีลา by พี แอนด์ แอล Shop นั่นเองนะคะ โอ้น่ารักจริงแล้วมีถามด้วยนะ ครับ
มีคนเขาคอมเมนต์ถามว่าแบบอ้าวแม่ค้ามีแฟนยัง
น้องบอกว่าอุ๊ยตอนนี้เรื่องแฟนไม่สนสนเรื่องหาตังค์อย่างเดียว